มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นที่พัทยา
เพราะว่าห้าโจรควงปืนบุกปล้นคฤหาสของชาวจีน
และมีการบังคับให้เจ้าของบ้านเปิดเซฟนะฮะ
กวาดทรัพย์สินไปกว่า สิบ ล้านบาท
ตอนนี้ตำรวจพยายามที่จะตามล่าตัวโจรทั้งห้าคนนี้
ยังไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนต่างชาติครับ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
ตำรวจสพนปลือแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวพัทยา

ซึ่งเป็นหมู่บ้านหรูที่สร้างอยู่บนพื้นที่เนินเขา
มูลค่าบ้านหลังละกว่า สามสิบ ล้านบาท
ในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ทีมข่าวไม่สามารถเข้าไปถ่ายด้านในได้นะฮะ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านเนี่ย
ยืนคุมอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านและปิดกั้น
ไม่อนุญาตให้นักข่าวเข้าไปบันทึกภาพด้านในนะครับ
จากที่ทีมข่าวได้สอบถามกับตำรวจ
ตำรวจก็เปิดเผยบอกว่า น่าจะมีคนร้ายจำนวนห้าคน
ใช้อาวุธปืนบุกเข้าไปจี้บังคับให้เจ้าของบ้านเปิดเซฟ
และคนร้ายก็เอาเงินในตู้เซฟของเจ้าของบ้าน
ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนได้เงินไปกว่าสิบล้านบาท
มีร่องรอยการรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ก่อนที่คนร้ายจะรีบหลบหนีไปทางด้านหลังของบ้านนะครับ
เบื้องต้นตำรวจได้เชิญตัวผู้เสียหาย
แล้วก็กลุ่มเพื่อนทั้งหมดไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
เนื่องจากนักท่องเที่ยวทั้งหมดสัญชาติจีน
ไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้
ก็ต้องใช้ล่ามแปลภาษาแยกสอบสวนกันอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นยังไม่แน่ชัดว่าเป็นเพื่อนร่วมชาติ

จะต้องรอตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณหมู่บ้านที่เกิดเหตุในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ

ว่าสามารถเล็ดรอดเข้ามาก่อเหตุในหมู่บ้านหรูระดับพันล้านได้ยังไงนะฮะ
แล้วก็ใช้เส้นทางไหนเข้ามาก่อเหตุ

รวมไปถึงต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางที่หลบหนี
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็รายละเอียดของคดีนี้มันยังมีอีกเยอะนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่ากลุ่มชาวจีนที่มาพักอาศัยเนี่ย

หรือว่ามาทำธุรกิจอะไรในเมืองไทย
แล้วก็ถูกกลุ่มคนชาวจีนด้วยกันหรือเปล่า
ในการจี้ในการปล้นครั้งนี้นะฮะ